แบบชิวริมขอบธรรมชาติเรียกว่าปั่นจักรยานไป
ไปเจอจุดชมวิวสวยก็ต้องแวะเซลฟี่กันหน่อย
ที่แห่งนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาว่ากันว่านะ
มีกังหันลมด้วยคุณผู้ชมนึกว่าอยู่เมืองนอก
พูดเลยว่าวิวดีบรรยากาศดีระดับสิบจ้า
นี่มองไปสิสุดลูกหูลูกตาข้างหน้าไปไง

ค่ะโคราชแลนด์นี่แหละบ้านเรานี่แหละคุณ
ที่นี่คือบริเวณอ่างเก็บน้ำตอนบนยอดเขายายเที่ยงอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานี่เองนะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮอตฮิตเป็นอย่างมาก
สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งหน้าใหม่แล้วก็ขาประจำชอบมาที่นี่แล้วไม่ได้มาตัวเปล่านะ
นี่ปั่นจักรยานมาชมวิวด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่แบบจะดีดีนะคะมาตอนเช้าก็ได้มาตอนเย็นก็ได้มากลางวันก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ
เพราะว่ามาตอนไหนเนี่ยคุณก็จะเห็นวิวที่เรียกได้ว่ามองไปนะสุดลูกหูลูกตามีลมพัดเย็นตลอดเวลา
สัมผัสอากาศกันแบบสูดเข้าไปเลยค่ะให้เต็มปอดเลยนะคะ
เรียกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่สุดๆเลยจริงๆเหมาะสำหรับมาถ่ายอะไรคะซีรีส์หนังรัก พรีเวด ดิ้งก็มา อ๋ อ
ถ่ายพรีเวดดิ้งน่าสนใจ นะคะ จริงๆ นะคะ และเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมอย่างที่เห็นกันไปแวบๆเมื่อสักครู่นี้
กังหันลมขนาดใหญ่สิบสองต้นนี่แหละ คือมันเหมือนที่คุณชนะบอกนึกว่าอยู่ต่างประเทศนะ เออ ใช่ค่ะ
แต่จริงแล้วมันอยู่บ้านเรานี่เอง สวยมากเลย
ใครเห็นก็ต้องอ่าขอเซลฟี่ด้วยหน่อยแล้วกันนะคะ
เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็สดชื่นจริง
คาดไม่ได้นะคะใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ไปกันเลยที่ยอดเขายายเที่ยงอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานี่เองนะจ๊ะ

กรุงเทพไปเนี่ยโคราชตรงศรีคิ้วเนี่ยสามชั่วโมง
ที่รู้คือบ้านอยู่แถวนั้น
ก็จริงก็ขับไปแป๊บเดียว
ค่ะดิฉันเป็นคนโคราชนะคะคุณ
คุณต้องถามด้วยสายตาอย่างจริงจังขนาดนี้

ดิฉันจริงใจนะคะบ้าน
บ้านคุณยายอยู่ที่ศรีคิ้วไง
เออเนี่ยเดี๋ยวว่างจะแวะไปนะคุณผู้ชม

หรือไม่ก็ไปเป่าให้กังหันหมุน

จริงแล้วเป็นเมืองใหญ่ด้วยนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวย

มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ